คุณผู้ชมขามาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ
แจ้งเกิดกันมาหลากหลายช่องทางเหมือนกัน
บางคนประกวดนางงนางงามประกวดร้องเพลง

นะจะมีใครปังบ้างแจ้งเกิดจากละครแบบนี้นะคะ
ไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
สาวน้อยคาเฟ่ในปี สองพัน
ผลงานการแสดงของนางเอกสาวยิ้มเสน่ห์

ที่ประกบคู่กับจ๊อปนิธิสมุทรโคจร
ละครเรื่องเนี้ยออกอากาศทางช่องสาม
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างชื่อให้กับสาวจอยในยุคนั้น
ฝีไม้ลายมือการแสดง
รวมถึงความสามารถของเธอที่ครบครัน
ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้น เธอร้องเพลงเพราะขึ้นคอนเสิร์ตเวทีดังในยุคนั้นอย่างเวทีไทยมาแล้วด้วย
และเรื่องราวของละครสาวน้อยคาเฟ่ที่เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้มีความสนุกสนาน
ประกอบกับมีบทเพลงแนวลูกทุ่งทำให้แฟนละครได้อินไปกับเนื้อเรื่องแล้วก็เพลง
เรียกว่าเป็นเรื่องที่คนติดกันทั้งบ้านทั้งเมือง ส่งผลในอัลบั้มเพลงประกอบละคร ก็มีคนซื้อกันเพียบ
สร้างความปังให้กับสาวจอยสิริรักษ์อย่างมากค่ะ
จากนั้นปีต่อมา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ละครเพลงที่เรียกว่ากำลังมาแรงนั้น ก็ผุดขึ้นมาอีกเรื่องกับสะใภ้ไร้ศักดินา
โดยบทปลิวลมนางเอกของเรื่องได้เบ้นพรชิตามาถ่ายทอดความสนุกสนาน
ประกบคู่กับเคลลี่ธนพัฒน์ออกอากาศทางช่องสาม
ทั้งเรื่องอินเนอร์ในการแสดงรวมถึงการจับไมค์ร้องเพลงของเธอนั้น
ถ่ายทอดออกมาได้อย่างมีอัตรรส
เรียกว่าเพลงแต่ละเพลงที่ประกอบละครโด่งดัง
ส่งผลให้เธอได้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง
เพียงเท่านี้เพลงยังมีคนจำและร้องตามกันจนถึงปัจจุบัน

กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
กินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บตาดาดาดาดา
อีกหนึ่งนางเอกสาวที่ดังมาจากละครเพลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นก็คือ
ชมพู่อารยากับละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์
ที่เธอประกบคู่กับป๋อนัทธวุฒิออกอากาศทางช่องเจ็ด
ถือเป็นละครอีสานเพลงหมอลำมวลคักในตำนานของช่อง
ที่ทุกคนรู้จักกันดี
สมัยนั้นเรียกได้ว่าเป็นละครสร้างชื่อให้กับชมพู่
และที่สร้างความคึกคักให้กับละครเรื่องนี้มากขึ้น
นั่นก็คือเพลงประกอบละครที่ชมพู่ได้จับไมค์ร้อง
กับเพลงฟุตฟิตฟอร์ไฟ

ง ดะสดิ่งพูดอเมริกา หมอลำซัมเมอร์เคยสิเดอดา
ชอบเพลงฝรั่งวางท่าหมู่เฮาจงอย่าอย่า
Snake snake fish fish ฉันพอเข้าใจงูงูปลาปลาปลาปลาก็ปุ๊บปิ๊บปอไป
เรียกว่าละครเพลงแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคนั้น
กลายเป็นตำนานและสร้างชื่อให้กับบรรดานางเอก
ทำให้พวกเธอโด่งดังมาถึงปัจจุบัน
ไม่เพียงเท่านี้ละครบางเรื่องยังถูกนำมารีเมคทำใหม่อีกด้วยค่ะ โอ้โห ปังทุกเรื่อง อะ มีเรื่องไหนที่ไม่รู้จักบ้างดีกว่าไม่มี นะเต้นได้หมดเลย ค่ะ กิน feel แบบอยากหยอดตู้ร้องคาราโอเกะ แม่ชมนี่ก็พอย้ายช่องมาก็ปังแล้วก็เปรี้ยงมากกว่าเดิมด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ว่าผลงานแบบไหนยุค เออค่ะ จริง ค่ะ